สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สนับสนุนโดยทีโพเปรี้ยวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะคะ
ช่วงหัวข้ามมีการปล่อยตัวผู้ชุมนุมบางส่วนแล้วก็บางส่วนเป็นแก่นนำนะคะ
แต่ว่าแกนนำที่เป็นลักษณะของถ้าที่ฉันใช้คำขออนุญาตแบ่งแบบเร็ว
ก็คือว่าลักษณะของคนที่คนจำหน้าได้ว่าเนี่ยเป็นแกนนำเป็นตัวใหญ่
เป็นคนที่นั่งโต๊ะแล้วก็เรียงหน้าในการแถลงข่าวส่วนใหญ่แล้วจะยังอยู่ในการควบคุมนะคะ
กวิ้นกับรุ้งเนี่ยจริงได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วแต่ว่าก็อายัดเข้าไปใหม่
คือเขามีอยู่หลายคดีนะคะบางคนเนี่ยเพราะฉะนั้นคือการปล่อยตัวออกมาจากที่นึงแล้ว
ก็เตรียมจะต้องถูกอายัดตัวเพื่อไปอีกที่หนึ่งอย่างรุ้งกับเพนกวินในช่วงเนี่ยค่ะบ่ายต่อเย็นที่ผ่านมาก็
ก็จะเป็นขั้นตอนลักษณะแบบนี้นะคะเพราะว่าที่นั่นเป็นหนึ่งในสามที่ที่ถูกประกาศ
ให้มีการควบคุมตัวคนที่ถูกจับในกรณีการชุมนุม
ในขณะที่เมื่อวานี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยประมาณสิบเก้าคนนะคะ
แล้วก็มีนัชนนอีกคนนึงที่เพิ่งปล่อยมาในช่วงก่อนก่อนหน้านี้นิดหน่อยนะคะ
ก็จะรวมแล้วถ้าเรานับตัวเลขเร็วก็ประมาณยี่สิบคนที่ได้ออกมา
ถ้ามองเป็นภาพรวมนะคะยังไม่เอาเนื้อหานะคะ
บรรยากาศมันจะดีขึ้นเพราะอย่างน้อยเขารู้สึกว่าเพื่อนเขาได้ออกมา
มันจะมีอยู่ประโยคนึงที่เราได้ยินบ่อยมากในการชุมนุม
คือปล่อยเพื่อนเราหรือบางที่ก็จะปล่อยพี่เรา
อันนี้มันระอุมากนะคะถ้าเราถ้าเราไม่ลืมว่าเราเคยเด็ก
หรือว่าเราเคยวัยรุ่นเราจะนึกออกว่าถ้าเพื่อนเราโดนรังแก่
ความรู้สึกเขานะคะถ้าเพื่อนเขาโดนรังแก่เขาจะรู้สึกแบบไหน
เป็นที่มาของการคุยกันวันนี้ค่ะ
คนแรกคือฟ้าฟ้าคนมักจะเรียกว่าน้องฟ้าเพราะอายุยังน้อยอยู่นะคะ
แต่ว่าเป็นเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเรียนปีหนึ่งค่ะ

คนก็ลุ้นกันว่าเธอจะบาดเจ็บมากไหมตอนที่มีการล็อกตัวไปนะคะ
อีกคนนึงถัดมาค่ะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
คนนี้ไม่ได้เข้าแต่คงจะวิ่งแทนเพื่อนอยู่ข้างนอกเหมือนกัน
ในฐานะโฆษกเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะคะ
ก็คือพลอยนะคะขอใช้ชื่อสองคนนี้แบบนี้นะคะตามความสะดวก
อีกสองคนค่ะก็เครือข่ายเดียวกันเลยนะคะก็คือ เอ็กซ์ ค่ะ
เอ็กซ์คือทวีชัยมีมุ่งธรรมเอ็กซ์นี่เรียนปีสองแล้ว
แล้วก็เมื่อวานนี้คนที่ดุดันหน่อยก็คือกุ๊กนะคะ
หรือว่านันทพงศ์ปานมาศสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเชิญจริงๆอยากจะคละคละกัน
แม้ว่าจะเป็นคนร่วมจุดยืนบางส่วนด้วยกันแล้วเข้าไปเผชิญเหตุเหมือนกัน
แต่ว่าจริงจริงอยากจะได้เครือข่ายเมื่อวานจะมีคนที่แนะนำตัวว่า
น้องพี่ไผ่น้องพี่ไผ่น้องพี่ไผ่อยู่เยอะมาก
ซึ่งทางรายการติดต่อไปนะคะแต่ว่าทางเครือข่ายของขอนแก่นเนี่ย
เขาขอที่จะยังไม่ออกก่อนเพราะว่ารู้สึกจะไปปรึกษากันเรื่องคดีอะไรก็แล้วแต่
แล้วก็บางส่วนบ้านอยู่ต่างจังหวัดด้วยอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ
หนูเป็นไงบ้างลูก คือหนูน่าห่วงสุดเลยได้กินข้าวไหม
ก็กินได้บ้างไม่กินไม่ได้บ้าง
เพราะไม่ใช่อะไรหนูตัวเล็กคนก็เลยจะห่วงแบบคือมองด้วยสายตาแล้วก็จะห่วงว่าเอ้ยเขาจะไหวไหมนะคะ
ฟ้าได้เห็นภาพตอนที่ตัวเองโดนรวบไหม

อ่าทีนี้ขอย้อนกลับไปวันนั้นก่อน
ขอเล่าเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุกับเราก่อนว่าเอ๊ะตอนที่โดนรวบเนี่ยเอ่อพี่
พี่นะคะพี่ตำรวจเขาเข้ามาพูดอะไรมีใครตะโกนบอกอะไรเรา
แล้วตอนไอ้จังหวะขึ้นไปทุกอย่างมันเป็นยังไงที่เกิดขึ้นกับฟ้าคะ
ค่ะก็ตอนนั้นอยู่ข้างหน้าตรงตำรวจก็อยู่หน้าเราเลยเราก็อยู่หน้าตำรวจเลย
ทีนี้ก็มีการล็อกแขนกันเนอะเพื่อกันไม่ให้ตำรวจเข้ามาข้างใน
ทีนี้ทางพี่เขาก็บอกว่าเราอะถอยกันคนละก้าวให้คุณตำรวจเนี่ย
ถอยไปก้าวหนึ่งเราก็จะถอยก้าวหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะปะทะค่ะ
คือวันนั้นเราแค่แบบว่าเราเวลามาวันที่สิบสี่เนอะเราเราไปตั้งไปตั้งซุ้มกันตรงนั้น
เพื่อที่จะพักคืนนั้นแต่เขาแบบมาไล่เราเอาตำรวจมามากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะบทบาทของฟ้าวันนั้นคือฟ้าเป็นยังไงฟ้าขึ้นรถปลาใสด้วย
ฟ้าดูอยู่ข้างล่างหรือฟ้าเป็นใครตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุ
ก็ดูอยู่ข้างล่างอะค่ะไม่ได้อะไรไปช่วยไปดูพี่เขาค่ะ
หน้าที่ฟ้าเวลาไปชุมนุมนี้เรามีหน้าที่ของเราไหมคะหรือเราเป็นแค่ผู้ชุมนุมคะ
ไปเป็นผู้ชุมนุมค่ะแล้วก็ไปกับเครือข่ายไปขายของไปช่วงไปช่วยอะไรบางอย่าง
เพราะว่านี่ก็คือมาในนามเครือข่ายหมดเลยนะเด็กรามนะเครือข่ายของเด็กรามนะคะ
ทีนี้เอาคือคนนี้คนนี้ไม่ได้โดนแต่วันนั้นหนูอยู่ตรงไหน
ก็จะเล่าอย่างนี้คือตรงนี้เป็นเวทีเป็นรถใช่ป่ะคะ
และทีนี้เพื่อนที่พี่ที่โดนจับไปใจเป็นแนวหน้าแล้ว
ตอนที่พอจะอยู่แนวข้างเพราะว่าตำรวจมาล้อมเราเกือบเป็นวงกลมเลยค่ะ
น้องก็จะอยู่ข้างข้างแล้วตอนนั้นจังหวะนั้นนี่คือพลอย
พอเกือบจะโดนจับไปด้วยไหมหรือว่าตำรวจไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ล้อมเอาซะทั้งหมดคือเอาแค่คน
เอาข้างหน้าค่ะแล้วก็พยายามที่จะบุกเข้าไปในเต็นท์ข้างหลังด้วย
ทีนี้อ่ามาทางสองคนนี้ค่ะผู้ชายเอ็กก่อนค่ะเอ็ก เอ็กเห็นตัวเอง ในภาพ ข่าวยัง ครับ ก็ เพิ่งเห็นตอนออกมาจากเรือนจำครับ อ่าตอนนั้นจำเหตุการณ์ในรายละเอียดว่ายังไงบ้างคะ ก็คือผมโดนกระชากเสื้อแล้วก็โดนตำรวจถลายไปกับพื้น
ไปกับพื้นนะครับ คุณอยู่ตรงไหน
อยู่ด้านหน้าเลยครับคือผมมีคนบอกว่าน้องฟ้าหายตัวไปปุ๊บตอน
สติแตกเลยครับ เพราะเป็นห่วงน้องน้องแบบยังไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ อ๋อทำไมอะ ฟ้าไปชุมนุมครั้งแรกเหรอคะ ไปหลายครั้งแต่ไม่เค
คือความหมายคือไม่เคยเจออะไรแบบที่มันชุลมุนหนักหน่วงงี้ อ่าค่ะ ไม่ใช่ครับ แล้วก็ตอนนั้นสติแตกปุ๊บแล้วก็เจอป้าคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ข้างๆผมก็เลยหันหลังให้กับตำรวจเพื่อไปปกป้องป้าคนนั้น แล้วผมหลังจากนั้นผมก็โดนตำรวจกระทำเลยครับ อ่า อ๋อแล้วเอ็กได้ได้ทันตะโกนบอกหรืออะไรหรือได้มีการสื่อสารอะไรกันก่อนที่จะโดนจับโดนล็อกตัวไหมคะ
ตะโกนบอกว่าพวกเราเป็นประชาชนที่มือแค่มือเปล่าไม่มีอะไรเราแค่ต้องการยืนอยู่ในสิทธิเสรีภาพที่พวกเราต้องมีอยู่แล้วครับ อืม คือคือจังหวะนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะการรายงานเนี่ยคือที่หลักเนี่ยจะเป็นคุณสิริวัลคุณสิริวัลเนี่ยคือเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการก็ไปคุยกับพี่ผู้สื่อข่าวนะคะคุณสิริวัลผู้สื่อข่าวหญิงใน

ว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วก็เห็นไป ไม่มีใครยืนข้าง
ก็ไปช่วยประคองภัยไว้ว่าอย่าให้ตำรวจเข้ามา
แต่ว่า ตอนแรกอะครับเราก็เห็น
ตำรวจสนสำราญราชก็มายืนกันก็ไม่มีอะไรมาก
แต่พอหลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่นาทีเนี่ย
ที่เข้ามาหลักร้อยเลยซึ่งพวกเราอยู่กันแค่สามสี่สิบคน
ซึ่งวันนั้นเราเพื่อไปเตรียมการเพื่อจะเตรียมการเตรียมงานหลายอย่าง
เพื่อจะอีกเพื่อหารอีกวันหนึ่งอะไรประมาณนั้น
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ตำรวจบอกว่าคือในในข้อหาที่พวกเราโดนนะครับ
ตำรวจบอกว่าเราเนี่ยประทุษร้ายตำรวจทำร้ายร่างกายตำรวจโน่นนี่นั่น
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยเหมือนเหมือนผมเนี่ยถูกตำรวจจับคอบีไป
เหมือนน้องอันนี้ถือว่าเอ่ยชื่อได้เหมือนน้องไดโน่เนี่ยฮะ
ไดโน่เนี่ยโดนลากไปคนแรกแต่พอไปบนรถตำรวจอะ
น้องโดนกระทืบอะไรแบบนี้ครับ
ซึ่ง อย่างเช่น มีคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงธนกิจเนี่ย
คุณลุงก็โดนตบบ้งหูอย่างนี้คุณลุงอายุหกสิบกว่าแล้วบนรถ
แล้วก็มีน้องอีกหลายคนที่โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจตบ
ซึ่งมันมีการเถียงกันเยอะพอสมควรบนรถตำรวจอะไรประมาณนี้
แล้วก็ผมเชื่อว่าภาพพี่นักข่าวก็คงถ่ายติดกันเยอะว่า
ตอนที่ตำรวจลากทั้งน้องผู้หญิงอีกคนนึงที่ติดคุกไปด้วยกัน
ที่ลากไปแล้วก็ที่ลาก น้องผู้ชายไป
อย่างเช่นไผ่ตอนที่ไผ่โดนลากลงจากเวทีอะครับ
มันโชคดีมากที่หัวไม่ฟาดพื้น

ดึงลงมาจากเวทีโดยที่ไม่สนใจเลยว่า
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนั้น

คือที่ที่กุ๊กอยู่ตรงนั้นคือเท่ากับ
เหมือนกับล้อมล้อมล้อมรถเพื่อให้แก่นำปลาใส
หรือว่ากุ๊กอยู่แนวหน้าเหมือน ผมตอนแรกผมอยู่แนวหน้ากับฟ้า

ว่าเขาได้มีทีละขั้นตอนถูกไหมคือไม่ใช่ตำรวจพอมาแล้วก็วึบรวบเลย
คือมันมียื้อกันอยู่มันมีเจรจามันมีคุยกันอยู่ก่อนนะ
มีเจรจาอยู่บ้างครับแต่ว่าในที่นี้คือเราก็ยืนยันว่า
เราเนี่ยไม่ได้กิดฝางแล้วก็เราก็อยู่ในที่ของเรา
คือเราพยายามบอกว่าเราขอตั้งไว้ก่อนตั้งเครื่องเสียงตั้งอะไรตรงนี้ไว้ก่อน
เพื่อที่จะเตรียมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้แล้วก็เต็นต์อะไรตรงเนี้ย
เราก็วางเพื่อเตรียมของพักของไว้เพื่อเตรียมงานสำหรับวันพรุ่งนี้
อะไรประมาณแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากภาพข่าวเนี่ย
ตำรวจรื้อเต็นต์เราแล้วข้าวของเราศูนย์หายหายหมดเลย
แล้วเต็นต์ก็ลื้อไปแล้วยึดของเราไป
น้องบางคนวันนี้โทรศัพท์ยังหาไม่เจอเลยครับเสื้อผ้ายังไม่มีเลย
เข้าใจค่ะเพราะว่านี่เป็นเงื่อนไขหนึ่งเหมือนกัน
ที่เมื่อวานนี้ที่ปล่อยตัวออกมาแล้วไม่ได้มารายการเรา
อันนี้ก็คือพูดเบื้องหลังเล่าให้ฟังได้เพราะว่าคือบางคนหาทรัพย์สินตัวเองไม่เจอ
แล้วเสื้อผ้าไม่มีเปลี่ยนใช่ไหมคะตั้งแต่ที่ถูกปล่อยตัวมา
ไม่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนก็เลยตัดสินใจไม่มารายการ
คือสิ่งสำคัญนะครับว่าในฐานะผมเรียนเรียนนิติมาเนี่ยมัน
มันรู้สึกเจ็บใจครับพี่ว่าตำรวจพาเราไปเนี่ย
เราถามตำรวจก็ไม่บอกเราว่าพาไปไหนหลังจากที่ขึ้นรถแล้ว
แล้วพอเราไปถึงต่อชดเนี่ยเราก็พยายามถามเจ้าหน้าที่ว่า
เราทำผิดอะไรเหรอพาเรามาที่นี่ทำไม
เจ้าหน้าที่ก็ตอบได้คำเดียวไม่ทราบไม่ทราบ
เราโดนจับตั้งแต่ประมาณสี่โมงแล้วตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็ดองพวกเราไว้ในห้องนั้นในห้องที่ต่อชดครับ
และไม่ให้เราพบทนายไม่ให้เราพบทนายด้วย
พอเราบอกทนายเราไปถึงตั้งนานแล้วเพราะตอนนั้นเรายังใช้โทรศัพท์ได้
ตำรวจก็ไม่ยอมให้ทนายเราไปถึงตั้งแต่ห้าโมง
แต่ตำรวจไม่ให้ทนายเราเข้าไปไม่ให้ญาติไม่ให้คนสนิทเข้าไป
จนสุดท้ายเนี่ยตำรวจที่ต่อชดเนี่ยเพิ่งให้ทนายเข้าไปตอนห้าทุ่ม
รู้สึกจะรออยู่ห้าหกชั่วโมงไหมคะกว่าจะได้พบประมาณนั้นใช่ไหม

ก็ไปพร้อมทีมทนายเหมือนกันเพราะว่าอ่า
ไปพร้อมใช่ค่ะไปถึงประมาณกี่โมงคะ
ไปถึงก็ออกมาจากที่อนุสาวรีย์อะค่ะไปถึงสักประมาณทุ่มกว่ากว่า
อ๋อคือคุณตามกันไปเลยใช่ไหมใช่ค่ะ
พอทราบข่าวว่าไปที่ไหนก็ตามไป
เพราะฉะนั้นคือตอนที่เขาไปถึงแป๊บเดียวเนี่ย
คือทีมทนายต้องถึงแล้วเพราะตามกันไปใช่ไหมคะ
ทีนี้อันนี้ถามคนนอกก่อนตอนที่ทนายไม่ได้พบกับคนที่ถูกจับตัวไป
ทางเจ้าที่แจ้งว่าอะไรคะแจ้งว่าไม่ทราบค่ะ
ต้องรอทีมสอบสวนก่อนไม่ทราบคือแปลว่าไม่ทราบอะไรคะ
ไม่ทราบว่าข้างในมีอะไรอ่าต้องรอทีมสอบสวนที่จะมาสอบสวนพี่พี่เขาก่อนค่ะ
ว่าประสานมาว่าจะให้เข้าไหมคือเขาก็ตอบแบบไม่ทราบอะค่ะไม่ทราบเลย
มีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเจรจากับทางทีมทนาย
ทีมเพื่อนที่ตามไปถึงที่นู่นเนี่ยอยู่ทั้งหมดกี่กี่นายคะเราจำได้ไหมคะ
ตรงจะเป็นป้อมยามหน้าต่อชดก็ประมาณสามนายได้ค่ะ
ไปรอทั้งป้อมยามอะค่ะเพราะว่ามีการขอเจรจาว่าเราขอเข้าไปหลบฝนได้ไหม
เพราะว่าวันนั้นฝนก็ตกด้วยก็บอกว่าไม่ได้นะเข้าไม่ได้นะ
ก็ไปก็มีทั้งพี่ทนายนะคะมีญาติที่โดนจับเข้าไป
แล้วก็เนี่ยค่ะไปรอยืนอยู่ข้างหน้าป้อมยาม
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือเราได้ติดต่อทางตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็ติดต่อหลายท่านนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองหน้างานอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าตำรวจต้องได้พูดด้วยนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นเข้าใจผิดกันหมด
เผื่อเขาก็มีชุดการอธิบายของเขานะคะ
ทีนี้ขอมาทางฟ้าอีกนิดนึงคือพอหนูขึ้นไปบนรถ
เอาตัวหนูเองหนูเจอกับประสบการณ์อะไรบ้างบนรถคะ
ก็ส่วนหนูส่วนตัวนะคะเขาขึ้นไปก็บอกให้นั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
พวกป้าพี่เขาพอเห็นแบบเอ้ยน้องผู้หญิงยังเอามาอีกเหรอครับอะไรอย่างนี้
เขาก็กันให้หนูไปนั่งข้างในในค่ะแล้วเขาก็คุยกับตำรวจไป

ก็ไม่มีมีแต่พวกพี่แล้วก็พี่เอ็กซ์ขึ้นตามมาเนอ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็มานั่งข้างหนูแบบบอกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็ได้ออกไปอะไรอย่างนี้

ใช่หนูแบบโอ้สภาพพี่คือแบบเสื้อ
พี่เอาตัวพี่ก่อนใช่ไหมพี่เอาตัวพี่ก่อน.

แล้วฟ้าตอนขึ้นไปโดนโดนกระทำในลักษณะใดบ้างไหมคะ
ตอนขึ้นไปไม่ได้โดนอะไรค่ะตอนตอนก่อนจะขึ้นไป
ตอนโดนก่อนจะขึ้นหนูโดนอะไรคะ
ก็ตอนที่จับกันอยู่พี่ข้างพี่เฉินนะคะ
คือเขาโดนไปด้วยเขากระชากพี่เฉินก่อน
ทีนี้ด้วยความที่แขนเราเกาะกันอยู่เนอะหนูก็ล็อกเขากลับมา

แล้วก็หนูจำไม่ได้ว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่าค่ะ
เขาคว้าเข้ามาอย่างนี้แล้วก็กระชากแขนข้างนี้หนูขึ้น
แล้วก็ไปด้วยกันกับพี่เฉินสองคนแล้วก็ผลักผลักผลักไปตามคลิปอะค่ะ

ถ้าเราถ้าเราดูคลิปฟ้าเนี่ยนะคะซึ่งมันชุนละมุนนะคะ

มันชุนละมุนตอนตอนฟ้าเนี่ยไอ้ตอนจังหวะที่แบบหนูหันลีหันขวางว่าแบบหนูเอายังไงคือ
จริงพี่เขาจะไม่เอาหนูไปหรือเปล่า
จริงพี่ตำรวจเขาจะไม่เอาหนูไปหรือเปล่า?
ตอนนั้นเขาบอกว่าน้องขึ้นไปขึ้นไปเถอะอย่าอย่าขัดขืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาพูดแบบว่าน้องขึ้นไปพี่ไม่ทำอะไรแบบให้ขึ้นไปอะไรอย่างนี้
คือถ้าดูจังหวะนี้คุณผู้ชมผู้หญิงผมสั้นคือคุณสิริวัลนะคะ
คือเธอก็จะเข้าไปประกบนะคะว่าแบบเกิดเหตุอะไรขึ้นกับผู้ผู้ชุมนุมนะคะ
จังหวะตอนที่ตอนที่พี่เขาพูดด้วยถ้าเรามองด้วยสายตา
คือประสบการณ์ที่คุณเจออย่างหนึ่งเดี๋ยวเราฟังกัน
แต่ว่าถ้าเรามองด้วยสายตาเขาก็พยายามนะละมุนละม่อม
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสื่อมวลชนอยู่เยอะนะคะ
คือเพราะฉะนั้นถ้าเฉพาะตัวหนูเนี่ยหนูไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นทางกาย
หรือว่าวาจาหรือใดไม่มากกว่าที่เล่าใช่ไหม

แล้วที่อยู่ไปหกวันจนกระทั่งออกมาเมื่อคืนนี้
ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับหนูเป็นการละเมิดใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะถ้าในเรือนจำก็จะมีสั่งห้ามไม่ให้คุยกับใครเลย
ห้ามคุยเด็ดขาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกเขาจะตัดผมหนู
แต่ว่าตอนที่เขามาตัดนะคะหนูไปออกไปพบทนายก่อน
ก็เลยไม่ได้ตัดมาแต่มีพี่คนหนึ่งได้โดนตัด

ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันเป็นกฎนะยังไงก็เป็นกฎอะไรอย่างนี้
ทั้งที่แบบว่าเรายังไม่ถือว่าเป็นนักโทษด้วยซ้ำอะค่ะ
เราแค่แบบไปฝากขังยังไม่ตัดสินคดี
แต่ว่าเขาก็จะตัดผมมาแล้วเขาตัดถึงติ่งหูเลยอะค่ะ

เพราะว่ากุ๊กนี่ท่าทางจะมีเรื่องพูดแทนเพื่อนหลายคนเยอะนะ
เอ็กซ์ก่อนค่ะเอ็กซ์ตอนที่ขึ้นไปปุ๊บ

ใช่ไหมคะแล้วถูกกระทำอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
คือตอนขึ้นไปผมเหมือนสติหลุดไปแล้ว

ว่าตัวเองมีบาดแผล มีรอยชงรอยช้ำ
ไม่มีครับก็คอยปกป้องน้องที่อยู่บนรถ
นี่เขาคุณก็ห่วงไปทั่วเหมือนกันใช่ไหม
คืออันนี้รุ่นน้องใช่ไหมเฮ้ยฟ้ามันโดนไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีคุณป้าอีกคนที่เอ็กบอกว่าเอ็กหันหลัง ปกป้องเอาไว้เนี่ยนะ
คำถามคือ ตอนขึ้นไปเราจะเห็นภาพจากแอมมี่นะคะเราจะเห็นการไลฟ์ของไผ่นะคะ
แล้วก็จะมีภาพบางภาพของพีคใช่ไหมคะพีคซึ่งที่ที่เรียกตัวเองกันเป็นนามสกุลว่าน้องพี่ไผ่เนี่ยนะ ครับ
อันนั้นคือมันเราจะเห็นคนบาดเจ็บแล้วก็เอาอย่างนี้นะคะพี่พูดแบบกลางกลางก่อน
ก็คือว่าถ้าเราเชื่อพวกคุณก็คือว่ามีคนถูกทำร้ายไม่น้อยนะคะ
คำถามคือบนรถตัวเอ็กซ์โดนอะไรไหม

แล้วมันมีการทำร้ายกันบนรถหรือเปล่า
คันของผมตอนที่รถออกไปแล้วไม่มีครับแต่คันที่พี่ไดโน่โดนไปเขาเล่ามาว่าเขาโดนกระทำบนรถ อืม
ฟ้าขึ้นไปบนรถมีประมาณกี่คนจำได้ไหมลูก
เยอะมากค่ะประมาณ โห มัน สิบเก้าคน ประมาณสิบเก้า คน
ซึ่งอยู่คันเดียวกันกับเอ็กซ์ใช่ไหมคะแล้วของกุ๊กอยู่คันไหน
ผมคันนี้นะครับคันนี้แต่ว่าช่วงช่วงขึ้นนะครับลุงลุงที่ลุงกิจอะครับที่อายุหกสิบกว่า
เขาตั้งใจหรือเปล่าหรือมันแบบชุนละมุนมือมันก่ายไปไปมา
คือมันมีช่วงหนึ่งที่มีการทะเลาะกับตำรวจบนรถก็
ที่มีการคือตำรวจเขาแบบเขาก็คงอารมณ์หลุดด้วย
แล้วก็เหมือนกับด่ากันไปด่ากันมาว่าทำไมถึงทำแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ
มันก็มีน้องอีกคนดีที่ว่ามีน้องอีกคนเห็นว่าตอนที่โดนกระทืบ บนบนรถแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วก็ลุงอายุหกสิบกว่าเนี่ยก็แกก็โดนตบจนหูอื้อ
ตอนที่จังหวะขึ้นรถไป รถมีสอง คันครับ ทั้งหมดทั้งหมดรถรถที่ควบคุมตัว อ่า
เพราะว่าตอนแรกไผ่เหมือนตามหามีคนที่ถูกตามหาอยู่สองคนคือ
ใช่ไหมแต่สุดท้ายเขาเจอกันบนรถใช่ไหมใช่ครับ
โน่กับยาใจเนี่ยไปไปคันแรกสองคนครับ อ๋อ

ตอนแรกก็เลยตามหากันใหญ่เลยว่าสองคนนี้หายไปไหน

เดี๋ยวเราจะต่อสายทางตำรวจบ้างนะคะ
คือว่าความชุลมุนบางอย่างอาจจะเข้าใจผิดกันได้

แต่ว่าแน่นอนนะคะคนที่โดนกับคนที่ทำบางทีมุมมองมาต่างกัน
มันชุดละมุนไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้หรือเปล่า

เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่ออกมาแล้วไลฟ์กันหน้าเรือนจำ
ก็พูดถึงการปฏิบัติงานของเขาไม่น้อย
เขาต้องได้พูดด้วยถ้าพี่ได้สายนะสักครู่ค่ะ
ขอทีมงานค่ะเป็นได้ใสเป็นใครคะ

จะคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะคะ

ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ค่ะ
ท่านรองค่ะที่ฉันนั่งอยู่กับสี่คนนะคะที่
คนที่ได้ปล่อยตัวออกมามีสามแล้วก็อีกหนึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะ
ทีนี้เราเพิ่งคุยกันไปถึงในจังหวะที่มีการเข้าจับกลุ่มตัวเมื่อวันที่สิบสามค่ะท่าน
แล้วก็เดี๋ยวคงจะได้คุยอีกเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนรถนะคะ
หรือว่าการไปถูกคุมตัวไว้หกวันเนี่ยมันมันคงจะมีประสบการณ์ที่บางส่วนเขาพูดออกมาแล้ว
คำถามคือณตอนนั้นที่เกิดเหตุชุลมุนค่ะ
ท่านอยากจะอธิบายอะไรก่อนไหมคะสำหรับอาการบาดเจ็บ
การถูกพูดถึงพาดพิงว่าตำรวจทำร้ายคนที่ถูกจับตัวไป
ครับครับก็ยืนยันชัดเจนครับว่า
แล้วก็เราไม่ใช่คู่ขัดแย้งนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจจะทำร้ายผู้ถูกควบคุมเนี่ยยืนยันเลยว่า

ส่วนใหญ่ความบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนี่น่าจะมาจากเหตุชุลมุนแบบ

ก็มีการบาดเจ็บทั้งตัวผู้ชุมนุมด้วยตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
วันที่สิบสามที่หน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ค่ะท่าน
วันที่สิบสามหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์ ใช่

ที่เอาคุณ
ที่มีการคุมตัวไปแล้วรวมถึงภัยดาวดินด้วยใช่ค่ะ
ครับผมอันนั้น ทำตามยุทธวิธีแน่นอนครับ
คือจังหวะนั้นเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยเอ่อคนที่เป็นคนควบคุมสถานการณ์นะตอนนั้นน่ะ
คือเรียนสัมภาษณ์ท่านในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือนครบาลนะคะ
แต่ว่าคนที่ควบคุมสถานการณ์นะตอนนั้นเนี่ยค่ะเป็นเป็นหน่วยไหนโดยเฉพาะไหมคะท่าน
ตอนนั้นวันที่สิบสามที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
หน่วยที่ควบคุมคือกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านควบคุมด้วยตัวเองครับ
ค่ะทีนี้ค่ะท่านคือมันมีจังหวะที่ คือเอางี้ถ้าเราดูภาพสดเนี่ย
ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในรถขังเนี่ยนะคะเราก็พอจะเห็นจังหวะที่มันจะเกิดการบาดเจ็บได้
แต่ทีนี้พอมันขึ้นไปอยู่บนรถคุมขังเนี่ยทางคนที่ถูกจับตัวไป
ตอนนั้นเขายังใช้เครื่องมือสื่อสารเขาได้อยู่มันก็ฟ้องโดยภาพเองแล้วก็ฟ้องโดยการเล่าของเขา
ซึ่งเราก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะคะอยากให้ท่านอธิบายว่ามันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
อาการบาดเจ็บหรือเลือดที่มันไหลที่เราเห็นภาพเนี่ยค่ะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการดิ้นรนนะฮะดิ้นรนในระหว่างการที่เจ้าที่จะทำการพันธนาการ
ใช้เครื่องพันธนาการซึ่งเราไม่ได้ใช้กุญแจมือนะครับแล้ว
นะครับแล้วก็หรืออ่าอาจจะมีการเอ่อ
เป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ นะครับเพราะสังเกตดูว่าคนที่ถูกควบคุมตัวไปบนรถนะครับ
เรายังให้สิทธิ์ในการใช้เครื่องมือสื่อสารได้ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ตามระ
ตามระเบียบเนี่ย การยึดเครื่องมือสื่อสารทั้งหมด นะครับ
แล้วก็ใช้ พันธนาการก็คือกุญแจมือแต่อันนี้เราจะเป็นสายรัด
ค่ะท่านท่านรองคะในในส่วนของปฏิบัติการวันนั้นเนี่ย
เป้าหมายของตำรวจคือแค่ขอพื้นที่ถนนให้ผู้ชุมนุมและอุปกรณ์ขึ้นไปอยู่บนฟุตบาท
หรือต้องการไม่ให้มีทั้งหมดอยู่ที่นั่นคะ ก็จริงจริงแล้วนะครับ
ที่อยู่บนผิวการจราจรออกอย่าให้กีดขวางการจราจรครับ
ค่ะจริงถ้าสมมุติเขาอยู่บนฟุตบาท

เนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่วันนั้นครับ ค่ะ
แล้วทำไมหลังจากนั้นมีการลื้อลื้อของอะคะ
ก็เอ่อเต็นท์เต็นท์ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเต็นต์มันจะบังทัศนวิสัย
รถที่จะเข้าสู่บริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
นะครับก็จะมีเต็นต์มีอุปกรณ์ก่อสร้างมีเวที

คือวันนั้นเนี่ยเป้าหมายของตำรวจในการเข้าไปจับกลุ่มตัวผู้ชุมนุมเนี่ย
คือต้องการแค่พื้นผิวถนนหรือว่าไม่ให้มีการชุมนุม
พาหนะนะครับและเครื่องเสียงนะครับอันนี้เราไม่อนุญาตครับ เพราะฉะนั้นเป้าเรียนแปลความท่านถูกไหมคะ
คือเป้าหมายไม่ใช่แค่พื้นผิวถนน

ใช่ครับเรามีการเจรจาให้รื้อเต็นท์ออกเพราะว่าเต็นท์เนี่ยคือถ้าคุณจอมขวัญเห็นว่าเต็นท์เนี่ยบางส่วนเนี่ยจะบังทัศนวิสัยของคนที่ผ่านไปผ่านมา
และคนเนี่ยจะต้องเดินหลีกเต็นท์เพื่อที่ลงไปบนผิวการจราจร
ค่ะมีได้ค่ะคือดิฉันแค่แค่ต้องการจะยืนยันคำตอบของท่านสองรอบเท่านั้นว่าตกลงแล้วคือต้องการแค่ผิวจราจรหรือว่าให้เอาของออกจากฟุตบาทด้วย
คือสรุปว่าต้องการทั้งหมดถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นผิวถนนหรือว่าบนฟุตบาทต้องไม่มีใครและอะไรอยู่ถูกต้องไหมคะ

หมายถึงผู้ชุมนุมใช่ไหมคะอยู่ได้
ผู้ชุมนุมและประชาชนทั่วไปอยู่บนบนฟุตบาทได้ครับ
โดยที่ไม่มีอุปกรณ์ใดใช่ไหมคะ

แม้ว่าในวันถัดมาจะมีการชุมนุมก็ตามใช่ไหมคะ

เอาอย่างนี้ค่ะท่านเดี๋ยวคือเรียนพอจะได้ประเด็นเพราะว่าคือเราต้องการทราบเป้าหมายว่าการกระทบกระทั่งมันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ
ขอคำถามสุดท้ายคือในกรณีที่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นสำหรับตัวคนที่โดนจับไปเนี่ยในในส่วนของตำรวจเองจะมีการสอบกันภายในเองไหมคะว่ามีการปฏิบัติเกินกว่าหน้าที่ไหม
ทำร้ายเขาตามที่ถูกกล่าวหาไหม
หรือแม้กระทั่งการการตั้งข้อหาเพิ่มให้กับผู้ชุมนุมในกรณีที่บอกว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่เรื่องนี้มีการสอบไหมคะ
ก็ในเบื้องต้นนะครับถ้ามีผู้ร้องเรียน นะครับ หรือมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดได้รับความเสียหายนะครับก็มีพยานหลักฐานก็สามารถที่จะมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ครับผม
มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเยอะไหมคะวันที่สิบสามค่ะ
ตั้งแต่การเริ่มชุมนุมมาเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บทั้งหมด สี่ นายครับ
เฉพาะวันที่สิบสามมีตัวเลขไหมคะ
เดี๋ยวก็ขอตรวจสอบอีกทีนะฮะ ได้ค่ะ
มีในในสิบกว่านายที่ท่านบอกมาเนี่ยนะคะมีคนที่บาดเจ็บมากที่สุดคือเป็นอะไรคะ
เอ่อบาดเจ็บมากที่สุด วันที่สิบสามเนี่ยนะครับที่ถูกกระแทกแล้ว หายปลาร้าแล้วก็ข้อศอกกระดูกแตก นะครับ

ซึ่งตัวเขาทราบไหมคะว่าเขาโดนอะไรมาคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องหยุดตรวจสอบอีกทีนะฮะ
ได้ค่ะยังไงเบื้องต้นขอบคุณท่านรองก่อนนะคะ

ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าจะมีเวลาน้อยหน่อยนะคะ

เราบริหารเวลากันด้วยทุกคำถามจะถูกตอบโดยกุ๊กนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อนเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรองบอกไปคือเราเราเอางี้
เราพูดในแง่ของการทวงสิทธิ์หรือการขอพิสูจน์ก็ได้
ว่าใครทำกับใครเชิญค่ะคือคือเบื้องต้นนะครับอ่า
รัฐธรรมนูญฉบับปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยในมาตราสี่สิบสี่เนี่ยบอกว่า อ่า
สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสันติปราศจากอาวุธเนี่ย
เป็นสิทธิประชาชนทำได้และเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลย
ซึ่งรับนูลก็เขียนไว้เพราะฉะนั้นการชุมนุมเมื่อวันที่สิบสาม
เราไม่มีอาวุธและเป็นการชุมนุมตามสิทธิเสรีภาพที่เรามีพึง
พึงมีพึงได้ตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาชุมนุม
ณวันนั้นคือเราต้องการมาเรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูล
เราต้องการมาส่งเสียงว่าเนี่ยประชาชนเนี่ยเดือดร้อน
เศรษฐกิจสังคมการเมืองมันไม่ไหวแล้วเราต้องการให้รัฐบาลเนี่ย
ฟังเสียงประชาชนบ้างแต่วันนั้น ตำรวจก็มา ใช้ไมค์ใช้เครื่องเสียง
ประมวลกฎหมายโน่นนี่นั่นแต่เหมือนที่เราเข้าใจว่า
รัฐมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
กฎหมายลูกหรือพรบที่มารองรับเนี่ย
จะมาอ้างหรือมาขัดต่อกฎหมายแม่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เราก็พยายามบอกตำรวจอยู่แล้วว่าเนี่ย

และมันเป็นปฏิญญาสากลด้วยที่เราไปลงนามกันไว้ว่าเนี่ย
การชุมนุมเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ
แต่สุดท้ายแล้ว มันก็กลายมาเป็นว่าเกิดการสลายการชุมนุม

ความรุนแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสามจนถึงวันนี้
แต่ผมพยายามปักหลักวันที่สามว่า
ความรุนแรงทั้งหมดมาจากตำรวจเริ่มเข้ามาสลายการชุมนุม
การสลายการชุมนุมนี้ มาเพื่อที่จะยื้อแย่งฉุด
แล้วต้องการเอาตัวไผ่ให้ได้ต้องการที่จะจับผู้ชุมนุม
ที่เป็นนักศึกษาขึ้นรถตำรวจให้ได้
นี่คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ท่านรองบอกว่า
ชุมนุมได้คนอยู่ได้ หรือท่านรองอาจจะตอบกำกวมว่า
แค่ไม่ต้องการให้มีรถเครื่องเสียงอยู่ที่ถนน
แต่สุดท้ายถ้าเราเห็นภาพตำรวจก็ทลายเต็นท์และไม่สน
ข้าวของของผู้ชุมนุมเลย จนวันนี้ของเสื้อผ้า กระเป๋าสตางค์หรือโทรศัพท์มือถือก็หลายๆคนก็ยังหาไม่เจอ ขอขอนิดเดียวขอพื้นที่เพราะว่าเรียนไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ข้างใน
เขาอยากจะพูดอะไรไหมคะคือกุ๊กลองพูดแทนหน่อยได้ไหม
คืออาจจะแทนกลุ่มของขอนแก่นก็ได้
เพราะเมื่อวานขอนแก่นเหมือนจะพูดกับเพื่อไผ่เยอะเหมือนกัน
คือ พวกเราเข้าไปสิบเก้าคนนะสิบเก้าคนแล้วก็ต้องพูดกันตรงว่า
ติดน้องเบนไปหนึ่งคนซึ่งน้องเบนเนี่ยเป็นคนสติไม่สมประกอบ

ตำรวจก็จับไปด้วยและศาลก็สั่งฝากขังด้วย
โดยไม่มีการพิสูจน์และเราพยายามบอกมาตลอดว่า
น้องเบนเป็นคนที่สติไม่สมประกอบน้องพูดไม่รู้เรื่อง
น้องมากินข้าวที่ม็อบเมื่อไหร่ที่มีม็อบน้องก็จะมากินข้าว
ตำรวจก็จับไปด้วยแล้วก็ฝากขังเหมือนกันและโดนคดีเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยู่ในเรือนจำเนี่ยอันนี้ต้องพูดกันตรงว่า

ครับเราโดนกระทำโดยที่แบบ
เขาบอกว่าเขากักตัวเราไว้หกวัน
ในห้องนั้นยี่สิบแปดคนโดยมีพวกเราสิบหกคน
เขาให้เรากักตัวเขาให้เรากินข้าว
แต่ข้าวเนี่ยมีช้อนแค่สิบกว่าอันเราอยู่กันยี่สิบแปดคน
เขาบอกว่าเขากักตัวโควิดนะครับแต่ว่า อาหารการกินก็แบบ
ก็พูดจริงว่ามันกินไม่ได้ครับเราไม่ได้แบบว่าเรากระแดะอะไรนะครับพี่
แต่เขาต้มแตงกวากับน้ำเปล่าให้เรากินแล้วกับข้าวแข็งอะฮะ

เฉพาะพวกคุณหรือว่าคนอื่นในเรือนจำ

คือผมก็มองว่าผู้ผู้ต้องขังคนอื่นก็
เขาก็เป็นคนก็สมควรที่จะต้องกินอะไรที่ดีกว่านี้

นึกถึงแตงกวาครับและต้มน้ำเปล่าครับ

แล้วก็เราอยู่ยี่สิบแปดคนเรามีช้อนสิบกว่าอัน

คือเราออกไปไหนไม่ได้นะครับยี่สิบแปดคนนี้

ถ่ายหนักถ่ายเบาล้างจานแปลงฟันอาบน้ำ
ก็อยู่ในห้องนั้นทั้งหมด

ใช่ครับสมมุติว่าบางคนถ่ายหนักอยู่ตรงนี้

อีกคนอาบน้ำตรงนี้เราก็นั่งกินข้าวนอนอยู่ตรงนี้

ซึ่งอันนี้เรามองถึงว่าเราเป็นนักโทษการเมือง
แล้วเราก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้อง

ผู้ต้องสงสัยหรืออะไรตามกฎหมายครับ

ดิฉันไม่แน่ใจว่าดิฉันจะได้เจอพวกคุณอีกไหม

คืออันนี้ก็ต้องบอกจริงว่าสิ่งที่
ไผ่และ คนอื่นเกวียนนำนะครับ
ที่ยังไม่ได้ประกันตัวนี่เป็นเรื่องที่
ที่ไม่น่าเกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับ
นี่เป็นการยุติธรรมที่ผมมองว่ามีทงมาจาก
ผู้มีอำนาจแล้วว่าต้องการที่จะเล่นไผ่
หรือต้องการที่จะเล่นคนอื่นไม่ให้ไม่ให้ประกันตัว
ซึ่งการประกันตัวเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายของของผู้ต้องหาอยู่แล้ว
แล้วคดีนี้เป็นคดีทางการเมืองเป็นคดีที่แสดงสิทธิเสรีภาพ
ซึ่งไผ่และคนอื่นไม่สมควรที่จะมาโดนตรงนี้
และวันนี้ไผ่ก็อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพในห้องนั้น
คนเดียวที่เหลือก็เป็นนักโทษคดีอื่นหมดเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวตาม ครับผม เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามต่อนะคะ
วันนี้อย่างที่เราได้บอกไว้นะคะ
คือว่าจริงแล้วมันอาจจะมีบางอย่างที่แค่อยู่คนละมุม
อาจจะทำให้เกิดความรุนแรงทางความคิดกันได้เพราะว่ามันปะทะกันนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพยายามจัดเวทีเท่าที่กศธช.